เป็นการท่องเที่ยวนะคะที่เขาธนาน

ก็มีตำนานรวมทั้งตอนนี้
มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่บางส่วน
ปลูกดอกทันตะวันนะคะให้นักท่องเที่ยวได้
ร่วมถ่ายรูปมาชมความงามกันนะคะ

ที่ตรงนี้นะคะอยู่ใกล้กับเขาธนานค่ะ
เขาธนาเป็นหนึ่งในตำนานสัมเภาเพตรา

ที่ถูกพายุพัดเข้าของเครื่องใช้กระจัดกระจาย
ไปเป็นภูเขาตำบลต่างในจังหวัดสตูน

ซึ่งตำนานเหล่านี้นะฮะก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของพ่อแม่ที่ถูกลูกชายทิ้งนะฮะเพราะไปอยู่บนเรือสำเภาของชาวต่างชาติ แล้วก็ ไม่เคยกลับมาหาพ่อแม่ ครั้งกลับมาหาก็ไม่ยอมรับว่าเป็นพ่อแม่ดังนั้นพ่อแม่จึงสาปแช่งบอกว่าค่ะค่ะ อา
เรือที่จะออกไปออกไม่ได้

และดังนั้นก็เกิดจนเป็นเรือล่ม
แล้วก็สิ่งของบนเรืออย่างสายสมอก็กลายเป็นหินสายสมอตะบัน
โพกหัวมุสลิมก็เป็นภูเขาบัน
หมูย่างที่พ่อแม่เอาไปให้ก็กลายเป็นเกาะสุกร
แล้วก็ยังมีเขาถนานอีกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นตำนานของเขาธนานนะคะ
นายชัยยาฤทธิเดชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งบุหลังในอำเภอทุ่งว่า
ได้ทำประชาคมหมู่บ้านเพื่อที่จะปรับพื้นที่
ที่ให้ประชาชนไปถ่ายรูปกับดอกทันตะวัน
ปรับพื้นที่ให้เป็นแหล่งธรณีสตูนจีโอปาร์ค
มีชื่อด้วยนะคะหลังจากปรับพื้นที่ปลูกดอกทันตะวัน
ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างรายได้เพิ่มเติม
จากการท่องเที่ยวปกติให้กับชาวบ้านค่ะ
สำหรับจุดเด่นของเขาธนานอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวทุ่งทันตะวันแล้ว
ก็ยังมีค้างคาวเขาตะบันทุ่งบุ
ให้นักท่องเที่ยวได้ชมอีกด้วยค่ะไปทีเดียวนะคะได้ชมทั้งดอกไม้
รวมทั้งไปชมถ้ำเพื่อที่จะรอดูค้างคาวด้วย

แล้วก็ขึ้นไปจุดชมวิวมองเห็นทั้งเขาแร่งเขาท่ายางเขาใหญ่เขาอุไร
แล้วก็ปากบาราอำเภอละงูด้วย
สวยงามแบบนี้มีครบอยู่ที่นี่เลย